เรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะ
เพราะว่ารายการฟุตบอลชัยนะครับสองพันสิบเก้าก็ใกล้จะเริ่มแล้ว

ก็จะมีการประกาศรายชื่อเบื้องต้น สามสิบ คนจะออกมาในวันพรุ่งนี้นะครับ

และเย็นวันนี้ก็จะไปดูเกมท่าเรือเจอกับราชบุรีด้วยนะครับ
ครับโดยทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยเฮ็ดโค้ชทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
ก็สัมภาษณ์ว่าการเรียกผู้เล่นแกนหลักมาจากชุดเอเชียนคลับเนี่ย
ตอนแรกก็จะยึดชุดนี้แหละ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีการผสมผสานกับผู้เล่นบางคน
ที่เคยทำผลงานกับทีมชาติไทยมา
รวมไปถึงผู้เล่นหน้าใหม่บางรายที่ทำผลงานได้ดีในเกมไทยลีก
อย่างที่คุณไกรสอนบอกนะครับว่า
คู่นี้เนี่ยทั้งโค้ชโชคแล้วก็โค้ชโตยเนี่ยก็ไปนั่งซุ่มดูฟอร์มนักเตะ

มันก็ต้องดูฟอร์มณปัจจุบันนะครับว่าใครอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดนะครับ
โค้ชโตยก็บอกว่าในการประกาศรายชื่อ สามสิบ คนในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะได้เห็นแข้งหน้าใหม่นั้นติดทีมอย่างแน่นอนครับ ครับ
ก็ถ้าพูดถึงก็พอสมควรเหมือนกันครับ
เพราะว่าเคยพูดแล้วว่านักเตะคนไหนที่เขา มีศักยภาพ
ที่เขาโชว์ฟอร์มเราก็ต้องเรียกมาต้องให้โอกาสน้องทุกคนที่พัฒนาครับ
ดูแล้วเนี่ยรายชื่อที่น่าจะได้ comeback กลับมาแน่ๆก็คือสารัชอยู่เย็น กอง ครับ
เมื่อวานนี้โค้ชตวยแล้วก็โค้ชโชคก็ไปนั่งดูเกมระหว่างเมืองทองกับแบงคอกมาด้วยนะครับ

เกมที่เจอกับบุรีรำก็ทำประตูได้ด้วย
แล้วก็สหรัฐนั้นพูดถึงหน่อยละกัน
ตัวเขานั้นมีชื่อครั้งสุดท้ายในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
ส่วนเกริกฤทธิ์เนี่ยในยุคของมิลวานรายวัชเนี่ยไม่เคยถูกเรียกมาติดทีมชาติเลย
ทั้งสองก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ถือว่าลงสนามให้กับต้นสังกัดต่อเนื่องนะฮะ
ได้อย่างต่อเนื่องกับ ทางต้นสังกัดแล้วก็ถือว่ามีโอกาสที่จะติดทีมชุดนี้ด้วย
ถ้าหากว่าประกาศ สามสิบ คนออกมาแล้วก็มีโอกาสที่จะติดเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ผู้เล่นด้วยนะครับ ครับ
ส่วนบรรดานักเตะหน้าใหม่ที่มีโอกาสจะติดทีมชุดนี้นะครับ
หากดูฟอร์มก็มีหลายคนที่อยู่ในข่ายนะครับ
เริ่มที่คนแรกก็คือจิตปัญญาที่สุดกองกลางจากสโมสร ประจวบ เอฟ ซี นะครับ
หากดูฟอร์มแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องจักรปั้นเกมคนสำคัญที่ทำให้ประจวบเก็บชัยชนะได้ สอง เกมติดต่อกันเลยนะครับ

ได้รับบาดเจ็บตอนที่ย้ายไปอยู่กับบุรีรัมยูเนเต็ด
ก่อนจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีกับประจวบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนนักเตะของสมุทรประการซิตี้ก็นับว่าถูกจับตามองเช่นกันนะครับ
มีอยู่สองคนที่มีโอกาสติดทีมชุดนี้นะครับ
ก็มีทางด้านพีรดลชำรัศมีกองกลาง
สำคัญที่มีส่วนช่วยต้นสังกัดหลังจากที่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาจากปีที่แล้วนะครับ
ศักยภาพของแข้งรายนี้ก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาติดทีมชาติได้
ส่วนอีกคนก็คือจักรพันธ์ไพรสุวรรณ

ในเกมสองนัดแรกเนี่ยถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่อยู่ในระดับที่เข้าตา

รุนศรียันเกมนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
รวมไปถึงประกอบเปรมพักเพื่อนร่วมทีมนะครับ
ซึ่งวันนี้ครับโค้ชโดยรวมทั้งทีมงานผู้ฝึกสอน
จะเดินทางไปชมเกมนัดที่การท่าเรือนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะประกาศรายชื่อเบื้องต้นสามสิบคน
จากที่ตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะประกาศทีเดียว ยี่สิบสาม คนตอนแรก

จะประกาศเบื้องต้นสามสิบคน

ก่อนที่จะประกาศ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
วันที่สิบสี่มีนาคมและมีกำหนดรายงานตัว

ไปดูเรื่องของนักเตะที่จะเป็นคู่แข่งของไทย

คนนี้นะครับนำทีมชาติจีนเนี่ยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า แล้วก็ลงเล่นไปแล้ว หกสิบสาม นัดยิงไป สิบห้า ประตู ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมชาติจีนเขานะครับ เดี๋ยวจะเจอกับไทยนี่แหละ เดี๋ยวติดตามกันได้กับการถ่ายทอดสดของทางไทยรัฐทีวีนะครับ
มีนาคมนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที

ผู้ชนะของคู่นี้ก็จะไปชิงกัน

ซึ่งเกมในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ถ้าหากว่าไทยชิงอันดับสามก็จะถ่ายทอดสด

แต่ถ้าเข้าชิงนะครับก็เวลาเดิมนะครับ

มันมีภาพที่เหมือนเอ็กซาเรย์ว่าไหลหลุด